ทุกผู้ชมครับแม่มีเรื่องของโมโหหิว อุ้ยโมโหหิวนี่
มันเป็นอะไรที่ที่สุดแล้วนะพี่อุ๋ย แล้วถึงขั้นที่น้อง
ชายเนี่ยใช้ปืนยิงใส่พี่จนบาดเจ็บสาหัสนะฮะเกี่ยวกับ
เรื่องโมโหหิวนี่แหละนี่ฝ่ายพี่ชายที่ถูกน้องชายยิงนะ
ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับในพื้น
ที่ตำบลเสาทงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
นะครับคนเจ็บนะชื่อเออายุสิบเก้าปีนะครับชายหนุ่มคนนี้ถูก
ยิงด้วยปืนแก๊ปกระสุนนี่เข้าสะโพกกับแขนด้านซ้าย นี่เจ็บ
หนักเลยนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล คนก่อเหตุคือน้องชาย
ของเอชื่อบีนะฮะเป็นเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี หลังจากก่อเหตุยิง
พี่ชายแล้วก็เดินหนีออกไปจากบ้านสุดท้ายถูกตำรวจตาม
จับกลุ่มตัวได้นะฮะพร้อมกับปืนแก๊ปที่ใช้ก่อเหตุเชื่อไหม
บีเนี่ยถึงขั้นใช้ไม้กับท่อนเหล็กเนี่ยทำปืนแก๊ปขึ้น
มาใช้เองอะ แล้วใช้ได้จริงด้วยนะ หลักฐานก็คือพี่ถูกยิงอยู่ โอ้โห โอ้ย
นั่นไงโอ้ยนี่ผลิตปืนแก๊ปขึ้นมาใช้เองนะฮะทั้งปืนทั้งกระสุน
นะครับ ถูกต้องครับ ท้องที่สพบึงมะลุ โอ้ยตายกระสุนด้วยเหรอคะ โอ้ยตายแล้ว
นะฮะสพบึงมลูนำตัวบีนะควบคุมตัวไปดำเนินคดีเนี่ย
เอาไปตรวจปัสสาวะด้วย พบว่าปัสสาวะสีม่วง
เออเสพยาเสพติดอีก ส่วนสาเหตุที่ยิงพี่ชายเนี่ย นั่นไง
อ้างว่าเมื่อวานนี้หิวข้าว ค่ะ จะเข้าบ้านไปกินข้าว
พี่ไม่มาเปิดประตูให้สักที โมโหพี่ใช้ปืนยิงใส่พี่เลย
เนี่ยคุณผู้ชมถามบอกหูหิวอะไรขนาดนั้นน่ะ
แล้วก็เดินออกจากบ้านไป สุดท้ายตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่ศรีสะเกดนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียว
นี่เขาก็พาไปดูที่บ้านบอกจุดเกิดเหตุก็คือแถวห้องครัว
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือทางป้ากองศรีเนี่ยแกบอกว่า
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นสักสิบหกนาฬิกาป้าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
หลังจากนั้นชาวโบ้งชาวบ้านแถวนี้ก็ออกมาดูกัน
ทำท่าทางหน้าตาปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดินเหม่อลอยไปตามถนนในหมู่บ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินวนกลับมาแถวบ้านอีกรอบนึง
ซึ่งก็มาเจอตำรวจพอดี ตำรวจก็เลยคุมตัวไป ค่ะ
สาเหตุก็คืออย่างนี้ป้ากองศรีก็บอก
พี่น้องสองคนเนี่ยเขาอยู่บ้านกันลำพัง
เพราะพ่อกับแม่ไปทำงานอยู่กรุงเทพเด็กสองคน
นี้ก็เหมือนกับแน่นอนแล้วฮะขาดพ่อขาดแม่ใช่ไหมไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ไม่มีคนดูแลแล้วเขาทะเลาะกันบ่อยนะ
เรื่องเงินเรื่องทองก็มีเรื่องอาหารการกินก็มี
มีปากเสียงกันบ่อยเมื่อวานก็มีปากเสียงกันเรื่องอาหารการกินนี่แหละ
เอาลองฟังหน่อยนะฮะเพราะว่าป้ากองศรีก็บอกว่า
ฝั่งของคนก่อเหตุคือฝั่งน้องชายเหมือนกับเขามีอาการไม่ค่อยปกติด้วย
ไม่รู้อาการทางจิตหรือว่าเรื่องของการเสพยาเสพติด
ตอนนี้มันก็มีส่วนแล้วนิดหน่อยมันนั่นมันขาดความอบอุ่นมันก็
กินแหน่บ่กินแหน่น่ะล่ะจั่งซี้ล่ะก็สิเรื่องเงินเรื่องทองจั่งซี้ล่ะ
คนถือยิ่งเนี่ยมันเป็นเด็กดีอยู่มันก็กรีดย่างกรีดย่างมันมันก็อันนี้ดีอยู่

คนที่ยิงนี่บ่มันบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอก ขอแต่เงิน

เหนื่อยอ่อนแรงหมดเลยครับ
อ่อนแรงหมดเลยใช่ไหมมีมีแผลตรงไหนบ้างครับจำได้ไหม
มีตรงมือครับกับเอวครับกับเอวครับ
สองจุดใช่ไหมครับ เลือดเยอะไหมในที่เกิดเหตุ ครับผม

เขาร้องขอความช่วยเหลือเรายังไงบ้าง

อ้อยอ้อย เสียงแบบนี้เลยครับ

ผมก็รีบช่วยอุ้มขึ้นรถครับ

ตอนนั้นแล้วฝั่งของคนเป็นน้องอะพี่

ฝั่งของคนเจ็บนะฮะฝั่งพี่ชายตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนฝั่งของน้องชายที่ก่อเหตุตำรวจก็คุมตัวได้นะฮะ
แจ้งสามข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่น
อีกสองข้อหาก็คือเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็เรื่องของยาเสพติดนะครับ
ฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวแล้ว

พ่อแม่ทั้งคู่ก็ทราบข่าวแล้วนะฮะกำลังจะเดินทางจากกรุงเทพกลับมาที่บ้านที่ศรีสะเกด
ต้องเยี่ยมลูกชายสองที่เลย ที่ สารเยาวชนครอบครัว